มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะรถพยาบาลนะฮ
เขาไปรับเรื่องของคนป่วยจะไปส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าไปประสบเหตุไปพุ่งชนต้นไม้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองศพด้วยกันนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
บริเวณสวนสนบ่อแก้วถนนสายฮอดแม่เสลียงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
รถพยาบาลมีการประสบเหตุไปชนกับต้นไม้
สภาพด้านหน้ารถพังเสียหายอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตสองรายด้วยกันนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลแล้วก็ญาติของผู้ป่วยครับ
จากนี้ก็มีผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุหลายราย
จากการสอบสวนก็ทราบว่ารถพยาบาลคันนี้นะครับ
รับผู้ป่วยเพื่อไปรักษาอาการต่อที่โรงพยาบาลฮอด
ซึ่งในรถนั้นก็มีพยาบาลมีญาติของผู้ป่วยรวมทั้งคนขับรถ
โดยขับมาตามเส้นทางด้วยความเร็วพอสมควรครับ
จากว่าต้องรีบนำตัวผู้ป่วยไปส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลอื่น
ก็จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักนะครับ
ทำให้คนขับนั้นขาดการควบคุมก็พุ่งชนต้นไม้ริมทางอย่างจัง
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าวนะครับ